นางเอกสาวสุดแซ่บคนนี้บอกเลยว่าตั้งแต่โสดเนี่ย
ก็สวยขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ธุรกิจเยอะด้วย
ส่วนผลงานแสดงล่าสุดค่ะเธอก็เผยว่า
จะพลิกมารับบทดีบ้างนะเป็นนางเอกย้อนยุค
ประกบคู่กับหนุ่มกันนพัฒน์ค่ะ
แววว่าตอนนี้ก็เป็นคู่กัดนะโดนแกล้งในกองเป็นประจำเลย
เอาจริงหรือเปล่าคะคุณเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

เป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของวิธีการเลี้ยงดูลูกด้วยค่ะแล้วก็
เรื่องความรักคือวิธีการสู้เพื่อความรักอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็รักต่างชนชั้น
สนุกนะคะจริงเป็นละครที่รู้สึกว่ามีทั้งข้อคิดแล้วก็
เราชอบด้วยเพราะมันมีดราม่าค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าจะเห็นแบบพี่กันแกล้งตลอดเลย

ช่วงเดือนพฤษภาก็ได้ดูแล้วค่ะประมาณนั้น

ก็เป็นร้านต่อขนตาสักคิ้วสักปากนะคะแล้วก็ทาเล็บค่ะ
ไปอุดหนุนได้นะคะ อยู่ทองหล่อซอยเก้านะคะ โครงการ เก้าห้าสาม
มีความสามารถธุรกิจเยอะนะคะ ที่สำคัญตอนนี้โสดสนิทโสดหมาดๆด้วยนะคะ